มีชาวประมงที่จังหวัดระยองเขาก็ออกเรือไปหาปูหาปลาหาหมึก
ปรากฏว่าไปได้หมึกมรณะมา
ชาวบ้านเขาเรียกว่าหมึกวงน้ำเงินหรือว่าหมึกบลูริง
ว่ากันว่าโอ้โหกินเข้าไปเนี่ยถึงตาย พิษมันก็ร้าย
อย่าว่าแต่กินเลยถูกกัดเข้าไปนี่ก็อันตรายแล้วนะครับ
ก็เลยวิตกกังวลกันมาก
แต่เขาว่ากันว่าในโพสต์นะบอกว่าเหมือนกับหายากในทะเลไทยอะไรแบบนี้

วันนี้เราหาคำตอบมาให้จากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเลยล่ะ
แต่ไปดูที่มาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
การพบปลาหมึกมรณะสายพันธุ์นี้
ได้รับการเปิดเผยจากนายชานนเดชคุ้มอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวประมงเรือเล็กอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
เขาได้ไปวางอวนดักปูดักหมึกสายหมึกกระเป๋า
แล้วก็ได้หมึกกลับมานะครับ
ปรากฏว่ามันมีหมึกสีประหลาดที่ชาวบ้านเรียกว่าหมึกวงน้ำเงิน
เอามาใส่ในตู้ปลาเพื่อโชว์
มีคนมาขอดูมากมายทีแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่พอคนมาเห็นแล้วเขารู้เนี่ยเขาบอกว่า
โอ้โห หมึกตัวนี้เนี่ยมันเป็นปลาหมึกอันตรายนะถ้าถูกกัดหรือว่ากินเข้าไปถึงขั้นเสียชีวิตได้
แต่ว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะไอ้ปลาหมึกตัวนี้มันตายแล้วนะครับอ่า
นายชานนท์บอกว่าหลังออกเรือไปไปดักจับปลาหมึกก็พบปลาหมึกชนิดนี้ในที่ดักจับนะฮะ
แล้วก็จำได้ว่าเคยดูในยูทูปในสารคดีพบว่าปลาหมึกชนิดนี้มีพิษร้ายแรง
มักพบอยู่ในต่างประเทศ ไม่รู้ว่ามาเจอในท้องทะเลไทยได้ยังไง
ออกจับปลามาสิบกว่าปีเพิ่งเคยเจอปลาหมึกชนิดนี้เป็นครั้งแรก
เขายังบอกว่าปลาหมึกตัวนี้มันตายแล้วเมื่อสักตีห้าที่ผ่านมา
ที่มันตายน่าจะเกิดจากการบอบช้ำเพราะว่าคนมาดูแล้วแบบ
ก็จับมันกลิ้งไปกลิ้งมา เขาบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเข้าไปกินแล้วมันตายเลย
ไม่ใช่มันตายของมันเอง ประมาณอย่างนั้น เฉามือเฉามือ
ก็เพื่อความชัดเจนนะฮะไขข้อข้องใจกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังรองศาสตราอาจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
รองคณะบดีคณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อาจารย์ทรบอกว่าการพบปลาหมึกชนิดนี้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะฮะ
ที่ผ่านมามีการพบปลาหมึกชนิดนี้อยู่บ่อยครั้ง
โดยเฉพาะในอ่าวไทยจะพบมากที่สุด
แต่ส่วนใหญ่จะเจอในระดับน้ำที่ลึกระดับ ห้าถึงหก เมตรขึ้นไป
เพราะฉะนั้นคนที่เล่นน้ำตื้นไม่ต้องกังวลว่าจะถูกปลาหมึกชนิดนี้กัดแล้วก็ทำร้าย
การที่คนจะถูกปลาหมึกชนิดนี้กัดในเมืองไทยยังไม่มีรายงาน
แต่อาจารย์ทรยอมรับว่าพิษของปลาหมึกชนิดนี้มีพิษร้ายแรงมาก
พิษเทียบเท่ากับปลาปักเป้านะฮะเมื่อถูกกัดหรือว่าเผลอกินปลาหมึกชนิดนี้เข้าไปเนี่ย
เบื้องต้นอาจจะถึงขั้นเป็นอัมพาต
วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือหลังพบว่าผู้ป่วยมีอาการชาเป็นอมภาษณ์
อย่างไรก็ตามอาจารย์ทรบอกว่าการถูกปลาหมึกชนิดนี้กัดโอกาสมีน้อยมาก
ที่น่าห่วงก็คือการไปเผลอกินมันเข้าไป
ที่ผ่านมาจะเห็นข่าวว่าพบปลาหมึกชนิดนี้หลุดมา แล้วก็เอาไปรวมขายกับปลาหมึกทั่วไปตามห้าง
อย่างนี้อันนี้น่ากลัว โดยพิษในปลาหมึกชนิดนี้ถึงแม้ว่าจะถูกความร้อนไปแล้วมันก็ยังไม่หมดถือว่าอันตราย
แต่สามารถสังเกตได้ง่ายฮะอาจารย์ทรบอกถ้าถูกนำไปวางขายตามท้องตลาดเนี่ย มันจะมีวงแหวนสีน้ำเงินที่ตัวปลาหมึกชัดเจนอะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอท่านก็อย่าไปทำอาหารกิน
ระวังนะครับ อย่าไปเอ๊ะแปลกดีสีสวยดีลองกินดู